ด้านหลังหน่อยค่ะเกิดอะไรขึ้นใส่สบงแล้วทรงโวยวาย
พระกลางชักมีดขู่โยมเป็นพระต้องพกมีดด้วยเหรอ
เอาเป็นผู้ชายแต่งกายคล้ายพระก่อนไหม
เออหรือยังไง อะแต่งกายคล้ายพระแล้วอย่างหนึ่งตอนที่ไปถามนะ
พระวัดไหนเนี่ยเดี๋ยวดูค่ะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมฟังค่ะว่า
เอ๊ะชาวบ้านเขาบอกว่า คนที่แต่งกายคล้ายพระเนี่ยตอบกลับมาว่ายังไง
แต่เดี๋ยวให้ดูภาพนี้ก่อนถือชาเย็นเดินดูดชาเย็นชิวเลยค่ะ

ไม่รู้ทำเป็น เปิดเกมก่อนหรือไงนะครับ

แจ้งตำรวจมา หนึ่งเก้า
เรียกตำรวจมาเรียกตำรวจมามาดึงผ้าดึงของก็ดิ ก็มัน ป้า เออก็เฉยๆนั่นแหละมันมีอาวุธ มันเดินทุกร้าน เราไม่ให้มันก็จบแล้ว พูดกันไม่ดีกับหนูขึ้นมึงขึ้นกู

สิบเอ็ดโมงสิบโมงสิบเอ็ด
โมงเนี่ยเดินเดินดูดอยู่แบบนี้ชิวเลย
คือคนที่ถ่ายก็ดูอารมณ์คือรับไม่ได้ไง
แต่คนที่มากับคนที่ถ่ายคลิปก็พยายามห้าม
ใจเย็น เออเราไม่ให้เขาก็พอ คือคุณผู้ชมคะ เลย
คลิปนี้หลายคนก็บอกว่ามาตรวจสอบหน่อยไหม
สรุปแล้วคือยังไงเป็นพระจริงหรือเปล่า
อ้าวแล้วทำไมอะนี่อันนี้อันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นมีดค่ะ
มีดห่อผ้าขาวอยู่แบบนี้แหละโอ้ยแล้วก็เอาใส่ไปในย่าม
ครับเออท่านหยิบออกมาทำไม
ก็นั่นอะสิเอามาขู่หรือเอามาอะไรคะ
จุดตรงนี้คือตรงสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่สักประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมง
ก็จะมีผู้ชายแต่งตัวเหมือนกับพระเนี่ยนะคะ
ขอขนมขอน้ำดื่มขออาหารชาวบ้านจะฉันเพลก็คงจะไม่ใช่
พ่อค้าแม่ค้าก็เลยเอ๊ะพระจริงหรือพระปลอมถามแหละว่ามาจากวัดไหน
ก็โดนโวยวายใส่แสดงอาการไม่พอใจแล้วเหมือนกับเอามีดมามาขู่อะค่ะ
ทีนี้นักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่ตลาดข้างสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่นะ
ไปเจอกับแม่ค้าขนม คุณก้อยคุณก้อยบอกว่าโอ๊ยเนี่ย ครับ
ผู้ชายคนนี้ก็ไม่อยากเรียกพระเหมือนกันนะคะ
มาขอขนมมาขอน้ำกับแม่ค้าแถวนี้ประจำเลย

อุ๊ย ฮะ

ท่านเฉลยแบบนี้เลย ใช่ ใช่ ถ้าไม่รู้ก็ได้รู้แล้วล่ะ
คือคุณก้อยบอกว่าบอกแบบนี้จริง
ทีนี้พอได้ยินปั๊บก็เลยบอกว่าอะงั้นก็ไปที่อื่นเลย

แล้วฝั่งนั้นก็ตอบกลับมาว่ากูรอมึงเก็บร้านก่อนเดี๋ยวกูจะบวก
โอ้โห ลองฟังดูค่ะ
จังหวะมาเจอหนูพอดีหนูก็เลยเอาขอถามสักหน่อยว่าเสา

ใช่อยากรู้สงสัยเพราะมันสิบโมงอะพี่
ถูกไหมแล้วมาขออาหารญาติโยมด้วยอะไรอย่างนี้

เกิดครั้งเรียกตำรวจดิพี่แบบ

เขาไม่ได้เขาอาจจะไม่เอาอาวุธออกมาเหมือนเมื่อวานเนี้ย

เขารีบวิ่งเดินออกไปก่อนเลย
เขาเคยทำร้ายร่างกายคนรอบบริเวณแบบแถวนี้ไหม
ไม่มีนะพี่แถวนี้ไม่เคยมีใครโดน
ใช่หนูเพิ่งรู้เมื่อวานด้วยซ้ำว่าเขาพกมีดมาในย่าม

ก็คือว่ามีแต่โวยวายด่ากล่าวอย่างเดียว
ใช่มีเมื่อวานนี้แหละที่โวยวายเพราะหนูถามเขาไง
เขาก็เลยโวยวายขึ้นมาว่ามึงไม่รู้เหรอว่ากูเป็นพระปลอมมึง

ลักษณะพฤติกรรมของเขามีอาการมืนเมาหรือว่ามีอย่างอื่นด้วย

หนูได้กลิ่นสุราจากเขานะพี่
ฟังคนดูอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งเขาบอกว่า

เออนี่แหละ
แต่แต่สิ่งที่สิ่งที่บอกเนี่ย

บอกว่าไม่มีถึงจังหวะนั้นมันหยิบมือถือมา

เพราะว่าตอนถามถามไปก็ไม่คิดว่าจะได้รับคำตอบแบบนี้

อีกร้านหนึ่งเราไปคุยกับแม่ค้าร้านน้ำ
อุ้ยเธอก็เล่าเรื่องให้เราฟังเหมือนกันนี่นี่คนนี้แม่ค้าร้าน
น้ำคุณฝนค่ะ บอกว่าอ๋ออ๋อผู้ชายคนนี้เหรอ มาสั่งน้ำที่ร้านแก้วนึงแต่ไม่จ่ายตังค์คุณฝนนะไม่
คิดอะไรแล้วหลังจากนั้นนะผู้ชายคนนี้ก็ไปขอร้านอื่นชาวบ้านแถวนั้นเขาเริ่มเอกใจแล้วเฮ้ย
ยังไงนะไปขอดูใบสุทธิหน่อยดีกว่าอ้าวฟังนะ
ไม่พอใจอีกโมโหใหญ่เลย ก็แค่ขนาดไปถามว่าเป็นพระวัดไหนอะ เอาไม่ให้ดูด้วย
ยังโดนตอบกลับมาแบบนี้แล้วนี่ไปขอใบสุทธิอีก
ค่ะคือโวยวายเอามีดขึ้นมาขู่
ก็พอเป็นแบบนี้แล้วจะต้องดำเนินการยังไงล่ะ

คือถ้าเป็นพระปฏิบัติตัวไม่เหมาะสม
อันนี้ก็ต้องเป็นสำนักพุทธเออ
แต่ถ้าเกิดว่าบอกว่าอากูพระปลอม
ถ้าอย่างนั้นถ้าท่านหงายการ์ดว่าท่านเป็นพระปลอมแล้วตำรวจต้องเข้านะ
เพราะว่าแต่งกายเรียนแบบพระสงฆ์

สิเนี่ย ค่ะ เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบแหละเรื่องนี้นะคะ ครับ